อันนี้จริงเลยใช่ไหม เขาไล่ผีเนี่ยเหรอ?
รวมเกือบพันครอบครัวนะฮะ

คนในหมู่บ้านตายไม่รู้สาเหตุพี่ ห้าคน อืม
อันนี้ภาพที่เห็นนี่คือ อืม

ชาวบ้านทั้งห้าหมู่บ้านเนี่ยได้รวมตัวกันจัดพิธีไล่ผีปอบ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องหลายรายฮะ

ทั้งหมดแล้วเราก็คิดว่าสิบยี่สิบตัว

ฮะ แล้วอยู่ในหมู่บ้านนะ
กว่าตัวกำลังจะจ้องเอาชีวิตชาวบ้านในหมู่บ้านอยู่เนี่ย
โดยแต่ละลายเนี่ยแล้วก็ในหมู่บ้านในแต่ละลายแต่ละลายเขาบอกเฮ้ย
มันก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นมากมายใน

ไหลตายบ้างนอนหลับไปตายบ้าง

ระยะเวลาไม่เท่าไหร่เนี่ยห้าคนมาแล้ว

ได้ร่วมออกเงินกันลงขันครอบครัวละห้าสิบบาท
บางครอบครัวนี่รู้สึกจะเชื่อหนักเลยกว่าสองร้อย

แล้วแต่เพื่อเป็นค่าวัสดุในการหนึ่ง

เครื่องเส้นไหว้ล่ะในการจับผีปอบ

เพื่อจับผีปอบต้องใช้หายสิบห้าหาย
แล้วก็ได้เชิญพ่อหมอบุญทรงฮะ
พ่อหมอบุญทรงปฐุมชัยเป็นใคร
ผู้เอ็กซ์เปิดในการจับผีปอบ เชิญท่านมาเป็นถ้าสมมติแองจี้หล่อนหัวเราะอะไร เชิญท่านมา
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผีปอบเลยค่ะ ใช้คำนี้ไปเลย เฉพาะ อย่างเนี้ยเราใช้ผีคือหมอผีมีหลายแบบถูกไหมคะหมอผีคนนั้นคนนี้ไม่ได้
ต้องใช้ที่เฉพาะด้านผีปอบเพราะไม่งั้น

ไม่เหมือนกัน เช่นผีผีกระหังผีกระสือผีปอบผีอะไรเงี้ยต้องใช้ให้ถูกทาง ไม่งั้นผี ไม่มา น่า จะเอาแองจี้ไปไล่จับผีปอบกับเขา
ด้วย เชี่ยวชาญความแตกต่าง อย่างที่บอกว่าคุณพ่อบุญส่งปทุมชัยเนี่ย
อายุเขาห้าสิบหกปีเองนะ เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอ่าฮะ
การปราบผีปอบจากจังหวัดมหาสารคามนู่น

ลูกศิษย์ลูกหาอีกสิบสี่คน
เพราะว่าในระหว่างที่ทำพิธีจะต้องวิ่งไล่จับผีปอบด้วย

คนตัวเป็นเป็นโดนปอบสิง
แล้วเอาวิญญาณออกมาจากคนคนนั้น ไม่เหมือนเขาวิ่งไล่ไล่จับลม ๆอย่าง นี้เลยป่ะ มันจะเป็นดวงวิญญาณใน หมู่บ้าน แล้วจะรู้ได้ไง ซึ่งหมอเขาเห็น
ไม่แล้วเขาเขาจะเคาะไงเคาะเคาะเคาะเคาะเคาะเคาะเคาะพออย่างเงี้ยมันได้ยินเสียงมันก็จะหนีหนีหนีหนีหนี ซึ่งเขาเห็นแต่ตาเปล่า
มองไม่เห็น ไม่เห็นต้องเป็นต้องเป็นบุคคลมันต้องไงคะต้องใช้ ใช่ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้น คือคุณคิดดูแล้วกันว่าชาวบ้านห้าหมู่บ้านอะ
มาประชุมกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วก็มีมติฮะ

มติบอกว่าเอาละเว้ย ปอบ festival หน่อย เพราะว่า ตาย มาทั้งหมู่บ้านจริงๆเห็น
แบบไม่มีสาเหตุกันเยอะอะพี่คนตายกันเนี่ยห้าหมู่บ้านห้าศพอะนอนเสียชีวิตไม่

ห้าหมู่บ้านมีความเห็นว่าในที่สุดเรา ลองดูว่าเราลองมาทำเอาละ
พิธีกรรมจับผีปอบแล้วก็ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายกัน นะฮะผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยบางคนบอกว่าถ้าสมมติบางทีเรามาเล่าเป็นข่าว มาจาก
อาจจะหาว่าไร้สาระอาจจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
โดยเฉพาะเนี่ยถ้าสมมุติคุณจริงแล้วเนี่ย
มันเป็นความเชื่อบุคคลของชาวบ้านทางภาคอีสาน

ตั้งแต่โบร่ำโบราณแล้ว ซึ่งการจัดพิธีกรรมนอกจากจะเป็นการขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปแล้ว ค่ะ
มันสิ่งหนึ่งที่ส่อคืออะไรรู้ไหมฮะ คนละห้าสิบบาทบางทีทุกคนมีอยู่แล้วคนละห้าสิบบาทคือ
มันเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณคิดดูว่าห้าหมู่บ้าน กลายเป็นแบบว่าทุกคนมีความรักหมดแล้วเหมือนพี่เหมือนน้องกัน
แล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจให้คนในชุมชนด้วย
ชาวบ้านนะฮะบอกว่าความเชื่อเหล่านี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่บ้าน
ทำให้ชาวบ้านหลายคนกลัวว่ามันจะมีเหตุร้ายขึ้นมาอีก
จึงต้องทำผีปอบจับผีปอบเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีพิธีอย่างนี้มาก่อนเลย
แต่หลังจากจับผีปอบเสร็จก็เดี๋ยวจะดูซิสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเขายอมรับกันคือทุกคนสบายใจขึ้น
แล้วก็คนไม่ตาย ต้องตามต่อว่ามีใครตาย คนสบายใจขึ้น ว่าจะมีใครเกิดอะไรขึ้นอีกไหม